ยังประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่จะเดินทางมายังท้องสนามหลวงนั้นนะคะ

ค่ะ การจราจรโดยรอบตั้งแต่เชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ไปจนถึงแยกอรุณอมรินต่อเนื่องถึงถนนบรมราชชนนี
ตลอดถึงช่วงค่ำวันนี้ยังคล่องตัวไม่ติดขัดนะคะ
ถึงแม้จะปิดเส้นทางการจราจร ยี่สิบเจ็ด เส้นทางค่ะ
โดยในขณะนี้นั้นได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับประชาชน
ที่จะเดินทางกลับจากการถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ภายในพระบรมมหาราชวัง
เพื่อไม่ให้มากระจุกตัวอยู่ในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง
โดยเพิ่มความถี่ของการให้บริการรถขนส่งสาธารณะ

ขณะที่กรุงเทพมหานครนะคะร่วมกับศูนย์ประสานงานอาสาสมัคร

ได้จัดระเบียบของรถวินจักรยานยนต์จิตอาสานะคะ
ที่ให้บริการฟรีตลอดทั้งวัน

ค่ะพร้อมทั้งกรอกประวัติผู้ที่จะเข้ามาเป็นจักรยานยนต์จิตอาสาด้วยนะคะ
ด้วยการติดป้ายสัญลักษณ์แสดงตัว
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชน
ที่จะให้บริการอีกด้วย
นายสุพศราชภักดีหนึ่งในรถจักรยานยนต์จิตอาสา
ประจำจุดบริเวณแยกอรุณอมรินบอกว่า
ตั้งใจมาทำงานจิตอาสา
และภูมิใจอีกครั้งหนึ่งในชีวิต
จะได้ทำความดีถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ก็รู้สึกดีใจครับที่ทำที่มีโอกาสครั้งหนึ่ง
ที่ทำให้ให้พ่อหลวงของประเทศไทย
ถึงท่านจะสวรรคตไปแล้วก็อย่าทำความดีให้ท่านนะครับ
ทั้งเมื่อตอนสมัยท่านยังอยู่
ก็แทบไม่มีโอกาสได้ทำอะไรให้ท่านเลย
ก็ทำให้ให้ท่านไปสู่สวรรคาลัยที่แท้จริงนะครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีประชาชนจิตอาสา
ที่มาตั้งจุดแจกน้ำดื่มและอาหารให้กับประชาชน
ที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ
โดยไม่ย่อท้อแม้จะมีสายฝนโปรยปลายลงมาก็ตาม
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร
ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน
ก็จะขอปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
ให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ
ชกาลที่เก้าด้วยหัวใจ

ตรงนี้เราก็ถือว่าได้ทำหน้าที่
ตำรวจจะตำรวจที่ดีที่สุดนะครับ
และต้องการที่จะ ช่วยเหลือ

ที่ว่าจะให้ความช่วยเหลือเท่าที่ทำได้นะครับ
ส่วนที่มีเวลาว่างก็จะพาครอบครัว
หรือญาติมิตรนะครับที่ว่าจะเข้าไปกราบท่านสักครั้งหนึ่ง
ต้องเวลานอกเหนือนอกเหนือเวลาราชการจริงๆนะครับ
ถ้าในเวลาราชการเนี่ยเราคงทำหน้าที่ของเราตรงนี้ให้เต็มที่สมบูรณ์
ถือว่าถวายงานกับท่าน
ท่านนี้ก็คงสุดยอดแล้วครับ
ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่จะเดินทางเข้าไปยังท้องสนามหลวงครับ
เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากที่สุดแล้วครับ
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานนั้นยังขอให้ประชาชน
ที่จะเดินทางมายังท้องสนามหลวง

ซึ่งเป็นจุดทำงานร่วมกันระหว่างตำรวจและทหารนั้น
ยังตรวจพบมิจฉาชีพที่แอบแฝงมากระทำความผิดนะคะ
โดยกำชับเจ้าหน้าที่นั้นเข้มงวดในทุกจุดแล้วค่ะ

ตำรวจนครบานนั้นจะเปิดเส้นทางการจราจรให้กลับสู่ภาวะปกติค่ะ
เนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เข้าสู่การทำงานปกตินะคะ
แต่ยังคงไว้ในแปดเส้นทางรอบพระบรมมหาราชวังด้วยค่ะ
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกอรุณอมรินทร์ค่ะ